พูดถึงเก้าอี้ในร้านตัดผมและเก้าอี้ที่บ้านเราบ้างดีกว่าหรือว่าเข้าของเครื่องใช้ต่างใช้ไปนานมันก็เสื่อม
แต่กรณีนี้คุณผู้ชมดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเก้าอี้หรือเป็นเพราะคนค่ะ
อันนี้ผมว่านะ มันสุดจะทนแล้วจริง คุณดูขาเก้าอี้ดิ ยังไง
คุณดูเอาแล้วกันถ้าเป็นคุณคุณจะนั่งไหม
ตามแต่นั่งได้สักพักนึงป๊ะอะค่ะ
ป๊ะแล้วก็โคร่มลงไปกับพื้น กลายเป็นทั้งคนทั้งเก้าอี้นั่งพับเพียบเรียบร้อยขึ้นมาทันที โอ้โหอืม
เห็นถึงนาทีจังหวะที่ล้มลงไปทั้งคนทั้งเก้าอี้

เก้าอี้มันรับไม่ไหวก็ทิ้งมันไปเถอะค่ะ

คือถ้าเกิดว่าเก้าอี้มันเริ่มมีการชำรุดหรืออะไรแบบนี้

ถ้าเกิดเรานั่งเต็มนี่หงายหลังไปเนี่ยโอ้โหแย่เลย

ไม่ไหวอย่าฝืน
จ้า หมายถึงเก้าอี้อะนะ เราด้วย